คุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็ต้องบอกว่า
ทำเอาหลายคนถึงกับมีการปาดน้ำตาอยู่พอ

ก็คู่นี้ค่ะคุณค่ะเขามีการเปิดตัวความสัมพันธ์กันมากขึ้นยังไงก็ไม่รู้
ไม่ใช่คู่ไหนใครอะไรยังไงเลย
คุณเวียสุกลวัฒน์กับเบลล่ารานี
ก็ตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาคุณเห็นไหมเขาควงกันไปทริปอะไรตั้งหลาย
รูปอู๋อัพรัวช่วงหลังมาเนี่ย
นั่นน่ะสิก็คือเหมือนแบบเริ่มเปิดตัวมากยิ่งขึ้นเอาง่าย
ล่าสุดเนี่ยนะคะเบลล่าเขาควงเวียไปไหนรู้ไหมคุณ

วันปีใหม่ไงซึ่งบรรดาแฟนก็กรี๊ดกราดเกลียวกราวกันไปตามกันนะคะ
โดยพี่เวียก็บอกว่าก็เป็นโอกาสดีค่ะที่มีเวลาว่างตรงกัน
แต่ว่าการพบเจอคุณแม่ของเบลล่าครั้งนี้
ไม่ได้ถึงกับไปฝากเนื้อฝากตัวว่าเป็นว่าที่ลูกเขยอะไรหรอกนะ
แต่ก็ยอมรับว่าเป็นการเจอกันที่เข้าตามตรอกออกตามประตูนะคะ
แล้วก็แย้มด้วยว่าวันที่สิบเก้านี้อ้าวเดี๋ยวมีงานคู่กันอีกแล้วจ้า
เป็นปกติเลยครับเหมือนผมก็เป็นแบบเหมือนผมเป็นลูกชายอะ
ก็คุยกันปกติไม่มีอะไรก็แบบเออถามว่าแบบ
ปีนี้มีงานเหนื่อยไหมเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
แสดงว่าฝากเนื้อฝากตัวคุณแม่แล้วเนอะ โอ้โห
ผมคุยผมเจอกันเจอกันบ่อย
ก็ตามตรอกออกตามประตูนะครับ

เดี๋ยวยังไงฝากพี่ๆทุกคนเนาะวันที่สิบเก้าเจอกันครับ

ฝากด้วยนะคะบรรดาแฟนวันที่สิบเก้าเดี๋ยวคู่นี้เขาออกงานคู่อีกแล้ว
ส่วนประเด็นที่เวียเนี่ยนะมีรายชื่อเข้าชิงนักแสดง ยอดเยี่ยมชายจากภาพยนตร์เรื่องมลิลาทุกอย่างมันเหลือไปหมด
ในเวทีประกวดภาพยนตร์อาเซียนฟิล์มอวอร์สครั้งที่สิบสองนี้ที่มาเกาะเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็อยากให้แฟนรอลุ้นไปพร้อมกับตัวเขาด้วยค่ะ
จริงผมไม่ได้คาดหวังว่าว่าจะได้เพราะว่าจริงแล้ว มันเป็นภาพยนตร์เรื่องเรื่องไม่กี่เรื่องที่ผมเล่น
มันเป็นเรื่องที่ดีจริงก็คือ ทุกส่วนประกอบกัน มันก็เลยดี
ไม่ใช่ว่าผมดีแล้วจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ดี
ผมแค่มีชื่อเข้าชิงแล้วก็เขาได้ดูภาพยนตร์ของเราผมดีใจ
มีนานะสิบเจ็ดมีนานี้ครับ
มีนานี้ก็ร่วมรุ้นร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่เวียด้วยนะคะ
สำหรับผลงานเรื่องมะลิลาเนี่ยเป็นการพลิกบทบาทและคาแรคเตอร์ของพี่เวียที่เรียกได้ว่า
อื้อหือสุดจริง ใช่แล้วล่ะค่ะ